ส่วนเรื่องของน้องต้านะฮะเด็กชายวัยสี่ขวบ
ที่คุณพ่อบอกลูกชายมาเข้าฝันแล้วก็หันหลังไม่คุยด้วยอะ
ตามจนแบบสืบรู้ว่าเอาลูกชายเสียชีวิตแล้ว ค่ะ
แล้วแม่ของเด็กที่แยกทางกันไปเนี่ยไปมีแฟนใหม่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยนะฮะ
คือเสียชีวิตวันเดียวเผาศพเลยนะ
พ่อเลี้ยงก็ถูกคุมตัวไปแล้วนะครับก็ต้องสอบปากคำดำเนินคดีกันต่อไป
แต่แม่ของน้องต้าชื่อตอมนะฮะ คือตอนนี้ไปอยู่บ้านเพื่อนที่สระบุรี
นี่ฮะหลังจากที่ทางมูลที่ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กสตรีเนี่ยมาช่วยตรงนี้
ตกลงเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะครับ วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปหาแม่ของตอมนะแล้วก็ยายของน้องตาต้า
คือทางนางมนวดีเนี่ยบอกว่าอยากให้ลูกสาวเนี่ยกลับมาที่บ้าน
ตอนนี้ยังไงหลานชายก็เสียชีวิตไปแล้วไม่อยากเสียลูกสาวไปอีกคนนึง
หลังจากเกิดเหตุลูกสาวยังไม่ติดต่อกลับมาเลย ยังไม่ได้คุยอะไรกับลูกสาวเลย
คุณสุชาดาก็เลยต่อสายไปหาตอมนะฮะตามเบอร์โทรศัพท์ที่มีอยู่
เพื่อจะได้ให้คุยกับแม่ นี่พอตอมเขาได้รับสายแล้วก็ได้ยินว่าเป็นเสียงแม่นี่ร้องไห้โฮออกมาเลยนะครับ
ขอโทษแม่ บอกกับแม่ว่าไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรกับแฟนใหม่ที่ชื่อเนจริง
คือในเนเนี่ยเป่าหูให้เธอหลงเชื่อ ต่อหน้าทำเป็นเหมือนกับ รักลูก ของเธอนะ
แต่รับหลังเนี่ยทำร้าย ทำร้ายแบบโอ้โหแทบปางตาย แล้วก็ยังขู่ต้าเนี่ยไม่ให้บอกแม่
เธอบอกเธอเหมือนกับคนโง่ที่ปล่อยให้แฟนใหม่เนี่ยทำร้ายลูกสุดท้ายลูกตาย
แล้วเนเนี่ยเคยบอกว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าตอนเด็กเคยถูกพ่อตัวเองเนี่ยลงโทษแบบรุนแรง
เคยถูกพ่อเนี่ยจับขังในกรงหมา เคยถูกพ่อเนี่ยปล่อยให้หมากัด มัดกับเสาเอาเท้าเหยียบหน้าทั้งหมดเนี่ย
สุดท้ายในเนแฟนใหม่ของเธอเนี่ยมาลงที่ต้าลูกชายของเธอ
แต่เธอมารู้ตอนหลังซึ่งมันไม่ทันแล้วลูกถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ในเนเนี่ยอ้างกับเธอบอกว่าเคยถูกทำมาเนี่ยนะก็ไม่เห็นตายเลย
นี่ไงยังอยู่มาได้ทุกวันนี้ไงแต่สุดท้ายนี่น้องต้าตายนะฮะ ค่ะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
แม่เคยบอกหนูแล้วอะใช่ไหม
ไม่ต้องร้องลูกแม่บอกหนูแล้วว่าซ้อม
จำได้ไหมเหนื่อยไหมให้กลับมา
เพราะแม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ตอมก็ดื้อ

ไม่เป็นไรลูก ถ้าหนูไม่ได้ทำหนูไม่รู้เรื่องอะไร

ปล่อยให้มันไปรับกรรมมันจะต้องทรมานกว่าหลานคอยดู
ส่วนคุณยายของตอมนะฮะซึ่งเป็นยายทวดของน้องต้าเนี่ย
วันนี้พาคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราไปดูของเล่นของเหรนนะฮะ
ยังอยู่ที่บ้านเต็มเลยตุ๊กตาไดโนเสาร์นี่บอก
คือมาบ้านยายทวดทุกครั้งเนี่ยนี่เขาจะเอามากอดอย่างนี้เลยคุณยายบอก
นะยายทวดนะฮะคุณยายทวดบอกว่าตอนนี้ไม่มีต้าแล้วนะครับ
ของเล่นพวกนี้ก็เหมือนกับตัวแทนของเหรนนะครับ
เวลาที่ยายทวดคิดถึงเหรนก็เอามากอดมาหอมนี่แหละ
ส่วนตัวเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เพราะในเนคนเดียว
ที่ผ่านมาครอบครัวอยู่กันดีจนกระทั่งในเนเข้ามาในครอบครัวนี่แหละ
ลูกสาว ก็ทะเลาะกับหลานก็คือแม่ของตอมทะเลาะกับตอมใช่ไหม
ตอมเขาเลือกออกไปอยู่กับเนสุดท้ายเนก็ทำร้ายเหรนของยายทวดเนี่ยจนเสียชีวิต
ทวดนะขอให้ทวดมีความสุขอย่าดื้อมันจะมายีหัวเล่นเลย อืมเอ็นดู เล่นไงเล่นบอกต้าพอแล้วไงทุกวันวันอย่างเงี้ยมันทำแบบนี้ทุกวัน อย่า บอกทวดเป็นเด็กดีอย่าดื้ออย่าซนนะ อืม เราถามเหตุการณ์ที่น้องต้าเจอจนกระทั่งต้องมาเสียชีวิตเนี่ยนะครับ

รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตีนะครับ
ท่านเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่น

คุณหมอเดลบอกว่าเรื่องที่เนเคยถูกทำร้ายร่างกายตอนเด็ก
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าอาจจะฝังใจ
และอาจทำให้เกิดลอกเลียนพฤติกรรม

ก็เลยแนะนำว่าหากมีประสบการณ์ที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ต้องเข้ารับการเยียวยาจากแพทย์นะครับ
ฝากไปถึงแม่ที่ยังมีลูกเล็ก
ที่ลูกยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

แนะนำว่าถ้าต้องเลิกกับพ่อเด็กเนี่ย
แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบมีแฟนใหม่นะ
หรือถ้าจะมีแฟนใหม่ควรจะขออนุญาตลูกก่อน
เพื่อจะได้ดูว่าเวลาเขาอยู่กับลูกเราแล้วเนี่ย

บางทีเด็กจะบอกได้ว่าเออคนนี้เป็นยังไงใช่ไหม
เพราะเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย

เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อแท้กับแม่ของน้องต้าเนี่ย
จะเอากระดูกของน้องต้าไปทำบุญนะฮะที่สระบุรีนะครับ ค่ะ